สำหรับผู้ชายที่ใจดีใจอ่อนขี้สงสาร

คือถ้าไปเห็นหญิงสาวสวยตามสังคมออนไลน์ตามเฟซบุ๊กนะตามรูปโปรไฟล์
ของไลน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยระวังให้ดี

อย่างคุณเขมสอนเนี่ยโอ้โหถ้าเห็นรูปโปรไฟล์มาแล้วขอยืมเงินเนี่ยผมไม่ให้

ผมรู้ว่ารวยอยู่แล้วนะ
ก็เคยมีข่าวเรื่องของพี่นัทโอนไวนะครับ
เสียไปแสนนะเงินแสนที่เสียไปนะ ค่ะ
แต่ล่าสุดครับมีหนุ่มร้อยเอ็ดคนหนึ่งชื่อนายโชธอนันต์มหาวานิชธนันยู
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจแจกันหลุยส์ด้วยนะ
เอาหลักฐานการโอนเงินกับหลักฐานการแจ้งความไว้กับตำรวจ
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อให้ช่วยตามหาคนที่ก่อเหตุหน่อย
เป็นหญิงสาวหน้าตาดีที่แอดเฟซบุ๊กมาคุยแล้วขอเป็นเพื่อน
จากนั้นก็แนะนำตัวเองว่าเป็นพนักงานฝ่ายสินเชื่อของธนาคารแห่งหนึ่ง

ไปหนึ่งสัปดาห์ผู้หญิงคนนี้ก็ทักมาทางเฟซบุ๊กเหมือนเดิม
คราวนี้ขอยืมเงินพันห้าร้อยบาทนะ
แล้วก็มีแลกปลงแลกเปลี่ยนอะไรทางไลน์อะไรกันด้วยนะ ค่ะ
บอกว่าขอยืมเงินพันห้าร้อยเพราะว่าทำกระเป๋าสตางค์หาย
ไม่มีเงินเติมน้ำมันจะกลับบ้าน เขาก็เห็นว่าเป็นเงินไม่เยอะมาก
ก็โอนให้โอนเข้าบัญชีไป
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ทักขอยืมเงินมาเรื่อยนะครับ
เปลี่ยนจากหลักพันไปเป็นหลักหมื่น ก็โอนให้นะ
คือเชื่อไหมโอนไปทั้งหมดเนี่ยที่นายโชธอนันต์โอนไปให้ผู้หญิงคนนี้นะ
ครั้ง รวมแล้วล้านกว่าบาท แบบไม่เคยเห็นหน้าเคยเห็นตัวจริงกันเลย โอ้โห

นายโชธอนันต์บอกว่าครั้งสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ ขอยืมเงินอีกบอกว่าบ้านจะถูกยึด
คราวนี้แหละถึงเริ่มเอกใจว่าอ้าว เป็นพนักงานสินเชื่อของแบงค์ แล้วจะปล่อยให้บ้านถูกยึดได้ยังไง
จนรู้ว่าหญิงสาวที่คุยด้วยตามรูปโปรไฟล์ ตัวจริงไม่ได้หน้าตาสะสวยเหมือนกับรูปโปรไฟล์
ก็เลยรู้ว่าถูกหลอก เอาเรื่องไปแจ้งความไว้กับตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าจนถึงขณะนี้คดีมันไม่คืบหน้า
ก็เริ่มต้นจากพันห้าก่อนครับ
กู้เงินให้ได้เพราะว่าเขาเป็นระดับผู้จัดการสินเชื่อ
ผมก็โอนโอนต่อเนื่องนะครับ
ต่อเนื่อง โอนประมาณแปดสิบรอบครับ

แต่ยังดีคุณพี่เขายังยิ้มออก
เลยเอาเรื่องราวมาเปิดเผยให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ
แล้วก็ยังรู้มาว่ามีผู้ชายอีกหลายคน
เขาเลยตัดสินใจเอาเรื่องไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนด้วย
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็หวังจะกระตุ้นให้คดีมีความคืบหน้ามากขึ้น
เราก็เลยลองสอบถามความคืบหน้าของคดีให้
ถามไปยังร้อยตำรวจเอกพิศนุจันทคัตนะครับ
วันนี้เพราะที่ผ่านมามีหมายเรียกให้มาพบให้มาพบพนักงานสอบสวนแล้วสองครั้งแต่ว่าไม่ยอมมา ไม่ใช่ว่าคดีไม่คืบ
ออกหมายเรียกไปสองครั้งแล้วยังไม่มาเดี๋ยวเตรียมออกหมายจับ
ก็จะดำเนินคดีต่อนะครับ ค่ะต้องระวังให้มากๆค่ะรูปโปรไฟล์ไม่ว่าจะเป็นใน

ถูกต้องแต่ถ้าพี่ทักไปขอยืมเงินเนี่ยพี่ยืมจริงนะ